มาดูเรื่องราวที่มันแบบว่าเป็นไอเดียกันหน่อยดีกว่านะ
ใครที่มีไอเดียอยากจะเปิดร้านอาหารเนี่ยที่เปิดกันเยอะแล้ว
แล้วก็พวกกาโฟงกาแฟเบเกอรี่
ร้านอาหารแบบฝรงฝรั่งก็มีเหมือนกัน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาหารเกาหลีเนี่ยนะ

หลายคนที่ติดซีรีส์เกาหลีนะ

แต่ก็บางทีมันหาทานยากอยู่เหมือนกันนะครับ

ที่จังหวัดสงขลาลงใต้กันไปนะครับ

เดี๋ยวจะพาคนที่นั่นไปลองชิม
อาหารเกาหลีที่จังหวัดสงขลาหน้าตาเป็นยังไง

มาทานไก่ทอดกันที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ

ได้สูตรไก่ทอดจากร้านดังที่เกาหลีมา
ทำให้รสชาติของไก่ทอดร้านนี้นะคะ
ความอร่อยนั้นไม่แพ้ต้นตำรับเลยทีเดียวละค่ะ
วันนี้เอาใจคนที่ชื่นชอบอาหารเกาหลีกันหน่อย
โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดสงขลาและใกล้เคียง
เพราะหาร้านอาหารเกาหลีค่อนข้างยาก
วันนี้จึงขอพาคุณผู้ชมมาที่ร้านนามู

เขาได้สูตรมาจากร้านอาหารที่ประเทศเกาหลีเลยล่ะค่ะ
เดิมทีเนี่ยคือพี่เนี่ยเป็นเชฟ
แล้วก็พี่ก็ได้ไปอยู่ต่างประเทศอยู่ออสเตรเลีย
อยู่กับครอบครัวเกาหลีมาเป็นเวลาหลายปี
แล้วก็พี่ก็ชอบทำอาหาร
แล้วทีนี้เนี่ยพอถึงโอกาสที่พี่จะได้กลับมาที่เมืองไทยเนี่ยพี่ก็คิดว่าเอ้ยเราแบบหาดใหญ่มันก็จะมีของกินเยอะใช่ไหมคะพี่คิดว่าเอ๊ะอาหารเกาหลีเนี่ยไก่ทอดเกาหลีเนี่ยมันก็ยังพอจะมีช่องทางอยู่ แล้วก็ดูจะเป็นทางเลือกใหม่ ๆ ให้กับคนที่นี่ได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พี่ก็ได้เดินทางไปประเทศเกาหลี แล้วก็พอดีเพื่อนมีรู้จักเพื่อนเกาหลีเยอะอะค่ะ ก็จะมีเพื่อนที่เขาแบบว่าแนะนำอีกทีหนึ่งเขาก็เลยให้สูตรไก่ทอดเกาหลี
เนี่ยของเกาหลีร้านเกาหลีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาถึงร้านแล้วเลยขออนุญาตเข้าครัว

ซึ่งคุณน้องเจ้าของร้านบอกว่าต้องทอดไก่สองครั้ง
อกนุ่มใน หลังจากนั้นก็จะนำมาทาซอส
ซึ่งใช้แปลงค่อยๆทาให้ทั่วชิ้นไก่แบบนี้
ตอนแรกเข้าใจว่าจะใช้วิธีการคลุกนะคะ
แต่คุณน้องบอกว่าการทาโดยใช้แปลงแบบนี้
จะทำให้เนื้อซอสซึมเข้าเนื้อไก่ทั่วถึงมากกว่า
ซึ่งก็จะทำให้ไก่อร่อยกว่าแบบคลุกนั่นเองล่ะค่ะ
ซึ่งซอสที่นี่นะคะก็จะมีให้เลือกสองแบบด้วยกันคือ
ซอส soy garlic อันนี้รสชาติจะออกหวานๆหน่อย
อีกอันก็คือซอสสไปซี่
เมื่อทาซอสเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำมาจัดใส่จานเป็นเซตแล้วแต่ลูกค้าสั่งเลยค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีอีกหลากหลายเมนูให้เลือก เช่น
ไก่ป๊อป ข้าวบูโกกิ

มีความสุขค่ะ เพราะเราชอบทำอาหาร
เราก็จะคลุกคลีอยู่กับการทำอาหารอยู่ในครัวอยู่อะไร

เพราะว่าพี่อยากจะให้ควบคุมอาหารให้มันออกมาดี
อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ใส่ใจพิถีพิถันในทุกขั้นตอนอะไรเงี้ยค่ะอืม

จากที่เคยเป็นเชฟอยู่เมืองนอกกลับมาอยู่ที่ประเทศไทย

คุณน้องเลยสร้างธุรกิจของตัวเองขึ้นมา
ที่ยังอยู่กับการทำสิ่งที่ตัวเองรัก
ก็จะมีรอยยิ้มในทุกๆวันเลยล่ะค่ะ
ส่วนรสชาติอาหารนั้นก็ไม่แพ้ร้านดังเลยล่ะค่ะ
คงเพราะได้สูตรมาจากประเทศเกาหลีนั่นเอง

คุณผู้ชมต้องไปลองทานกันดูแล้วล่ะค่ะ
ใครที่ชื่นชอบการทานอาหารเกาหลี

ที่ร้านนามูไก่ทอดเกาหลี

ถนนสุภสารลังสรรค์อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
อุบลรัตน์ นวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน